สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะทิศทางการสลายตัวของพายุไลออนร็อกนะคะ
ไม่ว่าจะสลายตัวบริเวณประเทศเพื่อนบ้านหรือพัดเข้าไทย
ก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อทิศทางฝนของประเทศไทยแทบทั้งนั้นค่ะ
โดยเราพบว่าฝนในประเทศไทยจะตกเฉลี่ยนะคะ สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้เนี่ยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ช่วงค่ำถึงเช้าเริ่มรู้สึกอากาศเย็นกันบ้างแล้วนะคะ
พื้นที่รุ่มระวังอันตรายจากฝนตกสะสมค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฟ้าปิดมีฝนฟ้าขนองมากถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งเน้นตกหนักฝั่งอันดามัน
ของพื้นที่คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งจนถึงกลางสัปดาห์หน้าค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนเยอะร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ฝนตกหนักบ้างในบางแห่งนะคะเสี่ยงเจอปัญหาน้ำรอการระบายค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชม
ไปชมเต่ายักษ์กาลาปาโกสที่สวนสัตว์กรุงลอนดอนค่ะ
เต่ายักษ์ชนิดนี้เขาบอกว่าเป็นเต่ายักษ์นะคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคุณผู้ชม

เขาบอกว่ามีอายุเฉลี่ยถึงหนึ่งร้อยปี
ตัวใหญ่ได้ที่สุดเนี่ยใหญ่กว่าหนึ่งเมตรค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้นะคะอายุเฉลี่ยของมันเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย ปี
ตัวที่แก่ที่สุดในโลกเลยเนี่ยอายุมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ